ไปที่จังหวัดอุทัยธานีเซียนพระตามผมมาที่นี่เลย
อยากได้พระดีแล้วก็ต้องไปที่นี่
เขาบอกว่าทั้งดีแถมราคาถูกด้วยครับ

เรื่องของเรื่องอยู่ใกล้กัน

ห้อยเอาไว้อย่างนี้ราคาถูก
แล้วผมบอกให้นะคนที่เขาชอบ

คือถ้าคนที่ดูเป็นอะ
แล้วไปเจอแบบของเด็ดของดี
โอ้โห ทำเป็นเล่นไปร้านเช่าพระเครื่อง
ร้านนี้อยู่แถวริมถนนสายสาม
เขาตภาพเมืองการุ้งในตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่

ที่เห็นเนี่ยแขวนอยู่เนี่ยนี่
พระเครื่องทั้งนั้นถามว่ามีเท่าไหร่

เลือกชมได้ตามดวกตามดวก
เจ้าของร้านชื่อว่านายยวน
พักพระอายุเจ็ดสิบห้าปี

เรียกได้ว่าในอุทัยเนี่ยเอาจริงคนที่เล่นพระเครื่องก็เยอะ

วัตถุมงคลจากเกจิชื่อดังทั่วประเทศ

และพระเครื่องที่สะสมไว้หลายหมื่นองค์เนี่ย

ระยะหลังต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี

เปิดขายมันซะเลย

ตรงนี้บอกเลยว่าหลายคนเห็นแล้วชอบ ค่ะ

อะไรห้อยอยู่ ต้องมาดู

หลายหมื่นองค์เลยนะเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรทั้งหมดรถเนี่ยนะ
ครับผม โอ้หลายหมื่นแล้ว

นับเอาเถอะ มัน เยอะ เป็นหมื่นเป็นหมื่น อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น เยอะ มากนะ ค่ะ
ไปฟังพ่อค้าแล้วเนาะไปลองพูดคุยกับลูกค้าบ้างไหม

สาวคนหนึ่งนี่นี่คนนี้เนี่ยครับมาเลือกเช่าพระองค์โต
ถามว่าเช่าองค์ขนาดนี้นี่ใหญ่โตอย่างนี้เอาไปทำอะไร
บอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวจะไปให้น้องชายแขวนคอไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงที่เกณฑ์ทหาร
โอ้โห อุ้มพระไปอย่างนี้เลยเหรอ?
องค์โตองค์ใหญ่อย่างนี้เลย
อะงั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้า เอาไป ในช่วงที่เกณฑ์ทหารแล้วเนี่ย
ถามจริงจะรอดพ้นใบแดงจริงหรือเปล่าลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ วันนี้จะไปให้น้องไปคัดเลือกทหารปีนี้ค่ะ เผื่อจะได้ใบดำ ครับผม องค์ใหญ่นี่ยังไงฮะ ศักดิ์สิทธิ์ดี ถูกใจ ค่ะมันถูกใจ น่าจะ
เอาล่ะจะถูกเกณฑ์ทหารหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้
เขาบอกว่าสนุนราคาการเช่าพระนะ
แต่ละองค์พระเครื่องเนี่ยนะตายวนบอกว่าถูกมากนะ

กำเงินห้าสิบบาทคือได้พระเครื่องดีไปแล้วอะ

สักห้าร้อยไม่เกินนั้นเหรอ
ดีจังเลยอะถือว่าไม่แพงนะเนี่ย
สนใจผ่านไปแถวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

โอ้โหบางทีไปเจอพระเครื่องใหญ่โตเนี่ย

ทีมงานเราก็มีไว้เช่าบูชาเหมือนกันนะ
เออเป็นไม่แน่ใจว่า
องค์นั้นน่ะชื่อว่าองค์อะไรแต่ได้มาจากวัด
วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
วัดสิ้นศรัทธาธรรมอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ที่เดียวกับที่คุณไปวันก่อนเลย โอ้โห ใช่
แปลว่าพระเครื่องภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร

ของแท้เลยตัดเลย

จบ แล้วถ้าพระง่วงล่ะ

เอาใครชอบพระเครื่องอยากจะเช่าบูชาลองแวะเวียนไปดู